อีกหนึ่งปฏิบัติการค่ะอันนี้ก็ต้องตามเหมือนกัน
เพราะว่าจริงมันเคยเกิดเหตุมาตั้งแต่เดือนเมษาแล้ว
กรณีโน้ตแม่รำพึงคือเขาเคยก่อเหตุ
บุกเข้าไปยิงห้องนอนบ้านพี่เขย
ตอนนั้นปลายเดือนเมษาแล้วเมื่อวันศุกร์ที่แล้วค่ะ
บุกมาที่บ้านพี่เขยอีกมาทำอะไร
มายิงรถกระบะที่จอดอยู่หน้าบ้านพี่เขย
ทีนี้ถามว่าโอ้โหก่อเหตุสองครั้งแบบนี้

แต่ตอนที่เข้าไปค้นบ้านโน้ตแม่รำพึงเนี่ยนะคุณ
อย่างกับคลังแสงเจออาวุธปืนเจอเครื่องกระสุนปืนเจอยาบ้า

ที่ตำรวจชุดสืบสพบังสะพานก็มีการสนที่กำลังกัน
ร่วมกับชุดสืบตำรวจภูทรจังหวัดประจวบ
บุกค้นบ้านของโน้ตแม่รำพึง
เลียบชายทะเลแม่รำพึงที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันค่ะ

ชื่อจริงของเขาคือนายชาติชายเปรียบปรางอายุสามสิบสามปี
คือเขาเคยก่อเหตุตั้งแต่ปลายเดือนเมษาเนี่ย
ที่เอาอาวุธปืนไปยิงห้องนอนบ้านพี่เขย
แล้วเนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ยจับเหตุการณ์ได้
ทีนี้พอบุกไปยิงห้องนอนบ้านพี่เขยเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
เมื่อศุกร์ที่แล้วมาก่อเหตุซ้ำค่ะ
ยิงกระบะที่จอดอยู่หน้าบ้านพี่เขย
นี่คุณผู้ชมฮะคือภาพวงจรปิดจะไม่เห็นตอนยิงกระบะนะ
เห็นเขานั่งอยู่แบบนี้สักพักหนึ่งนะ
เขาลุกขึ้นแล้วก็ยิงปืนไปทั่วหลายนัดเลย
เดี๋ยวคุณดูนะว่ามันจะมีแสงจากปลายกระบอกปืนอีกนะฮะ
แป๊บมาเลยอะค่ะเนี่ยที่เขาก่อเหตุเห็นไหม เนี่ย
อันนี้จะไม่ได้ยินเสียงฮะแต่เห็นแต่ว่าเขายิงนะฮะ
ใช่แล้วทางพี่เขยเนี่ยคือนายพิชิตจันนิ่มอายุสี่สิบเอ็ดปี
เขาก็ไปแจ้งความที่สพบังสะพานค่ะ

รอบแรกผมคือเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแหละ

แล้วหลังจากนั้นก็ยังมาก่อเหตุแบบนี้อีก
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจไปตรวจค้นนะ
ไปตรวจค้นบ้านของในโน้ต
ไปดูซิว่าบ้านของนายโน้ตมีอะไร
นี่ตอนบุกเข้าไปตรวจค้นโอ้โห
เจอของกลางเพียบอย่างกับเป็นคลังแสงเพราะอะไรรู้ไหม
ปืนลูกซองสั้น เจ็ดจุดหกห้า นิ้วกระบอกหนึ่ง

มีเครื่องกระสุนปืนขนาด สิบสอง นิ้วอีก สิบเก้า นัด

ยาบ้าอีกร้อยสามสิบสองเมตร

ปรากฏในโน้ตเสพยามาฉี่ม่วงค่ะ
ก็ต้องคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สพบางสะพานดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ นี่ตอนที่ไปตรวจค้นบ้านนะ
แล้วถามว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นยังไง
วันนี้นักข่าวไปที่บ้านพี่เขยของนายโน้ตอีกรอบหนึ่ง
บ้านของนายพิชิตนั่นแหละไปคุยจะไปถามจะขอสัมภาษณ์หน่อย
รอบนี้ค่ะทางพี่เขยนายพิชิตเนี่ยนะเขาไม่สะดวกที่จะให้ออกสื่อ
แต่ก็ให้รายละเอียดกับทีมข่าวนะบอกว่าสองรอบอะ
ที่โน้ตมาก่อเหตุที่บ้านผมเนี่ยคงเครียดแหละเพราะอะไรรู้ไหม
ตั้งแต่ปลายเดือนเมษาแล้วตอนนั้นน่ะโน้ตเขาเพิ่งแยกทางกับเมีย
อยู่ที่บ้านผมโน้ตก็เลยตามมา
แต่พอโน้ตตามมาถึงที่บ้านผมเนี่ยไม่เจอใช่ไหม
โมโหสิเอาปืนมายิงประตู
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็โดนโน้ตเนี่ยเอาปืนยิงขู่อยู่หลายรอบเลย ครับ
โน้ตอาจจะเอาปืนมายิงแบบเหมือนกับมายิงขึ้นฟ้า

นี่เมื่อกี้ให้ดูคลิปแล้วคุณมันระทึกจริงนะ
ใช่ คลิปที่โน้ตเนี่ยมาที่บ้านดูคลิปเลยคลิปนี้นะฮะ ค่ะอันนี้อันนี้ค่ะ
โอ้ยเข้ามาถึงในบ้านมาถีบประตูแล้วก็ยิงจนคนในบ้านกรี๊ดแบบนี้
แล้วคุณคิดดูสิคือเจ้าของบ้านเนี่ยนะคนที่ฟ้องร้องกันอยู่เนี่ยนะ

ดีนะในวันนั้นผมไม่ได้อยู่ในห้องนั้น
ผมไม่อยากจะคิดเลยถ้าเขาถีบประตูแล้วพังเข้าไปได้เนี่ย
ผมคงไม่เหลือชีวิตอะ เนี่ยแต่กล้องวงจรปิดมันจับภาพไว้ได้นะนี่เหตุการณ์แรก ใช่
และอย่างที่บอกไปเหตุการณ์อีกอันหนึ่งที่เป็นภาพขาวดำเป็นคลิปขาวดำ
นะเป็นเหตุการณ์ที่เขายิงกราดยิงไปทั่วเนี่ย

อันนี้เกิดขึ้นสดร้อนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไง
บอกว่ามายิงใส่รถกระบะของพี่เขยในโน้ตนี่แหละ
ทีนี้มันไม่ไหวแล้วไงสองเหตุการณ์ในโน้ตยังไม่โดนจับกุมตัวเลย
ก็เลยเอาคลิปเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์ไปแจ้งตำรวจนะคะ

ผู้กำกับที่สพบางสะพานบอกว่าตอนนี้แจ้งข้อกล่าวหาในโน้ตแล้วแหละ

แล้วยาบ้าที่เจอที่บ้านในโน้ต๑๓๒เมตร
ต้องโดนแจ้งข้อหามียาเสพติดในครอบครอง

เดี๋ยวจะฝากขังที่ศาลจังหวัดประจวบช่วงบ่ายวันนี้นะคะ

ข้อหาเรื่องของการบุกรุกยามวิการด้วย
แล้วก็การพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

คุณอาวุธก็มีนะฮะแล้วก็ยิงไปทั่วแบบนี้